ขณะที่นางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาที่มีภาพแชร์คู่ดูสนิทสนมว่อนเน็ตออกมาจนเธอต้องชี้แจงผ่านสื่อว่าไม่เคยรู้จักสนิทสนมเป็นการส่วนตัวและเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยการแนะนำตัวว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ติดตามผลงานมาตลอดเท่านั้นเช่นเดียวกับยาย่าอุรัสยาที่เจอพิษรูปคู่และถูกแอบอ้
เคยดูดวงกับซินแสโชกุนซึ่งเธอย้ำชัดไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และคุณแม่ลูกสองฮาน่าทัศนาวลัยที่ติดโผกับเขาด้วยหลังมีภาพของซินแสโชกุนปรากฏตัวที่จักรพงศ์วิลล่าโรงแรมหรูริมน้ำของเธอกับสามีซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เคยรู้จักและไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
แม่ยกเดือดกันใหญ่ หลังมีคนปล่อยข่าวลือ พระเอกลิเกชื่อดังวัย สี่สิบสาม ปี ชัยยามิตรชัย ซุกลูกเมียมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กยอมรับลูกผมเองครับ
แถมยังสวยปังระดับนางเอกจนมีคนแชร์ภาพกันเต็มโซเชียล
แถมยังเป็นลูกไม้ใต้ต้นสุดเพราะเป็นนางเอกลิเกในคณะชัยยามิตรชัย
ที่แฟนคลับอันเหนียวแน่นคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
โดยเอชายาจะขอเผยโฉมทายาทแบบเต็มๆพร้อมให้สัมภาษณ์สื่ออีกครั้ง แปด พฤษภาคมนี้ค่ะ
เปิดตัวแล้วหวานหนักมาก จะคู่ใครซะอีกคะคุณ
ถ้าไม่ใช่พีชพัชระแล้วก็แพทริเซียกู๊ด
จากฝ่ายชายจะลงรูปเดียวของหวานใจเป็นการบอกไกลว่าคนนี้แหละตัวจริง
พอฝ่ายหญิงกลับมาจากทริปท่องทะเลได้เจอหน้ากันเท่านั้นแหละค่ะ
รูปคู่หวานพร้อมแคปชั่นน่ารักก็มาทันที
งานนี้คนโสดหลบไปก่อนขอพื้นที่ให้น้ำตาลเกลือนกลาด
เฉพาะคนที่กำลัง in love เท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ขออภัยทีค่ะไม่ใช่ตลกนะคะ

ตั้งแต่เปิดตัวมานะก็ลงรูปเลยค่ะแล้วก็แคปชั่นหวานด้วยเนาะคู่นี้ก็เหมาะสมกันดีนะคะ